คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องที่น่าชื่นชมกันหน่อยนะครับ
ชื่นชมเด็กผู้ชายอายุเจ็ดขวบคนหนึ่ง
ในจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ

เขาก็ไม่ได้ไปเล่นกับเพื่อน
ไม่ได้ไปเล่นเกมไม่ได้เล่นมือถือเหมือนเด็กทั่วไป
แต่น้องมีกิจกรรมที่น่าตื่นเต้นกว่านั้น
คือการไปช่วยคุณลุงเลี้ยงควายฮะ
นี่คือกิจกรรมที่น้องมอส
นี่น้องมอสอายุเจ็ดขวบนะฮะ

ไม่เท่าไม่เท่าเท่าพี่ควายเขาเลย

เสื้อแดงกางเกงน้ำเงินนะสีสันจัดจ้านเหลือเกิน
ว่าห้ามสวมเสื้อสีแบบนี้ไป
กลัวควายจะควิดอะไรอย่างนี้หรอคะ นะฮะ
น้องมอสก็คือเด็กชายอธิพัฒน์ใยพิมาย
เป็นนักเรียนชั้นปหนึ่งโรงเรียนบ้านมะค่า
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
จูงเชือกไล่ต้อนควายจำนวนสี่ตัวอยู่ริมถนน
สายบ้านมะค่าทานละหลอด
นำไปปล่อยแล้วก็เลี้ยงให้กินยาก

เห็นน้องมอสต้อนควายอยู่ริมถนนก็สนใจ
น้องมอสตัวนิดเดียวเองทำไมมาทำงานแล้วล่ะนะครับ
ก็ได้ไปพูดคุยกับลุงของน้องมอส
ก็คือคุณลุงประดนเพาะภูล

ชอบการเลี้ยงควายเป็นอย่างมาก
ก็ตั้งแต่เล็กจนโตก็ผูกพันกับควาย

ก็เหมือนเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแหละครับ
แล้วก็น้องมอสเขาชื่นชอบเจ้าดำ
ควายเพศผู้ตัวใหญ่เป็นพิเศษ

แล้วก็คุ้นเคยกับน้องมอสเป็นอย่างมากนะครับ

คือมองเพลินอย่างนี้เห็นควายแช่น้ำอย่างนี้หรอคะ?

ก็เลยอาสามาช่วยลุงเลี้ยงควาย

ไปหลายคนในยุคนี้ที่ชอบเล่นเกม

ก็ถือว่าเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับลุงและครอบครัวได้อีกทางหนึ่งนะครับ

เราก็เลยนำเรื่องนี้มาเป็นสีสันข่าว
คุณผู้ชมได้เห็นความน่ารักของน้องมอส

เพราะว่านอกจากพี่ควายแล้วนี่ยังมีเจ้าแต้ม